คุณผู้ชมคะเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูเขาบอกคนที่ทำไม่ดีอะ
กรรมมันจะตามทันกรรมมันจะตามเร็ว
แล้วนี่นะเป็นแก๊งที่แบบไปตัดไม้พยูงในสวนยางของชาวบ้าน
สุดท้ายเกมเลยโดนจับเพราะอะไรรู้ไหมลองดูค่ะ
เป็นเหตุลัก ลักทรัพย์ตัดไม้อยู่ของชาวบ้านนะครับ ในเขตพื้นที่โพนพิสัย
รถผู้ต้องหาติดลมครับ สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ครับ
ตอนนี้กำลังใช้รถไถลาก ครับมีชาวบ้าน
โอ้โหเห็นไหมจะไป ไหนได้อะถ้าเกิดว่าไม่ เกมอะไปตัดไม้พยูงของเขา โอ้ อืม
แล้วรถติดลมออกเองไม่ได้ต้องเดือดร้อนชาวบ้านให้ชาวบ้านเขามาช่วยอีก
นี่สินะกรรมตามทันกรรมติดจรวดเนี่ย ถูกต้องค่ะแหมอันนี้กรรมติดล้อมาแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมานะสภ.โพนพิสัยที่หนองคายเขาได้รับแจ้งเหตุไงผู้นำชุมชนแจ้งมาบอกว่าเนี่ยมีคนมาลักตัดต้นไม้ไม้พยุงอะที่สวนยางพาราท้ายหมู่บ้าน ที่อำเภอโพนพิสัยของหนองคายผู้นำชุมชนเอ่ยชาวบ้านเอ่ยรวบตัวได้ค่ะผู้ก่อเหตุมากันเป็นแก๊งผู้ชายสามคนมีใครบ้างสรัญยูทองนาคอายุสามสิบเอ็ดปีเมสุดดีอายุยี่สิบแปด
วันชัยนามวงศาอายุสามสิบสองปีแล้วที่โดนจับได้เนี่ย
เพราะว่าขณะที่ไปตัดไม้พยุงแล้วนะกำลังจะขนไม้กลับนะ
รถกระบะติดลมขึ้นไม่ได้ทำยังไงไปบอกชาวบ้าน
มาช่วยเอารถไถมาช่วยลากหน่อยชาวบ้านมาเห็นเอ้ยนี่ไม้พยุงนี่นะ
ก็เลยแจ้งผู้นำชุมชนจนโดนจับค่ะทั้งสามคนเขาก็ยอมรับแหละ
ว่าตัดไม้พยุงไปเนี่ยเพราะว่าจะไปขายให้กับในทุน
มันเป็นไม้พยุงที่อยู่ในสวนยางของชาวบ้าน
ตำรวจก็ตั้งข้อหารักทรัพย์นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ